กลับมาช่วงนี้นะคะมาดูประเด็นทางด้านการเมืองกันหน่อย
วันนี้ก็มีหลายประเด็นที่เกี่ยวข้องกับด้านการเมืองนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของการระดมเข้าพักการเมือง
โดยมีการจัดเลี้ยงโต๊ะจีนของพักพลังประชารัฐนะคะ
มีคนไปยื่นเรื่องให้กรกตตรวจสอบตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมปี หกสิบเอ็ด
ล่าสุดนะคะกรกตเพิ่งมีคำตัดสินออกมานะคะ
บอกว่าไปตรวจสอบแล้วไม่พบความผิดปกติ
ในขณะที่ไทยรักษาชาติยื่นเรื่องแปดกุมภา
ใช้เวลาห้าวันกรกตมีมติสิบสองกุมภา
ยื่นให้สารรัฐธรรมนูลวินิจฉัยยุบพักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จบไปแล้วเรื่องนี้เพิ่งมานะคะ
คุณผู้ชมพันธุ์ตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมา
เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ในฐานะนายทะเบียนพักการเมือง
เปิดเผยผลการพิจารณาคำร้องเรื่องการจัดงานระดมทุนผ่านโต๊ะจีน
ของพักพลังประชารัฐบอกว่า
การตรวจสอบนิติบุคคล สี่สิบ ราย และบุคคล แปดสิบสี่ คน
ไม่พบการบริจาคจากต่างชาติ
ฟังดีนะคะจึงถือว่าไม่มีความผิด
หลังจากนี้จะนำรายละเอียดให้ที่ประชุมกรกตพิจารณา
แล้วก็มีมติเกี่ยวกับเรื่องนี้ต่อไป
นักร้องบอกว่าเรื่องนี้จบไปก็ยังร้องต่อนะคะ
สำหรับนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะอดีตสมาชิกพรรคไทยรักษาชาติ
ล่าสุดเข้ายื่นหนังสือต่อกกต.บอกว่าให้เร่งพิจารณาคำร้องที่ตัวเองเนี่ยไปยื่นขอให้ตรวจสอบว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีแล้วก็หัวหน้าคสช เข้าข่ายเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดว่าเข้าข่ายเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยจะถือว่าขาดคุณสมบัติตามกฎหมายในการเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐ
คุณเรืองไกรบอกว่าหลังจากนี้นะจะมีการยื่นขอให้ตรวจสอบเรื่องอื่นๆของพรรคพลังประชารัฐอีกรวมถึงกรณีที่คุณกอบศักดิ์ภูตระกูลโฆษกของพรรคออกมาระบุบอกว่าพลเอกประยุทธ์เป็นคนคิดนโยบายพรรคซึ่งเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเข้าข่ายครอบงำพรรคหรือเปล่า
คุณเรืองไกรฝากมาถามแบบนี้นะ อ่าค่ะและจากเรื่องนี้นะคะก็ไปถามคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยนะคะซึ่งคุณหญิงสุดารัตน์แสดงความคิดเห็นแบบนี้นะคะบอกว่าผลการสอบของกกต.ทำให้พรรคเนี่ยเป็นห่วงว่าการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นจะมีความบริสุทธิ์เที่ยงธรรมหรือไม่หากกต.ยังตัดสินฝืนความรู้สึกของประชาชนก็จะเกิดผล
บต่อความเชื่อมั่นของกกตเองนั่นแหละ ก็เลยอยากจะให้มีการออกมาชี้แจงเรื่องนี้เรื่องเกี่ยวกับการตัดสินเรื่องโต๊ะจีนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เอามาดูอีกหนึ่งประเด็นนะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้ค่ะคุณสุเทพเทือกสุบรรณนะคะ
ซึ่งเป็นผู้ร่วมก่อตั้งพรรครวมพลังประชาชาติไทยขึ้นเวทีปราศัยที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อวานนี้นะคะ
เป็นการส่วนหนึ่งเนี่ยพูดถึงเรื่องถามคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะว่าถ้าไม่เอาประยุทธ์แล้วจะไปจับมือกับใครทักษิณเหรอ
ถามไปแบบนี้นะคะ ทีมข่าวก็จะต้องกลับไปถามคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ
คุณอภิษฎกล่าวถึงกรณีนี้นะคะก็คือการที่คุณสุเทพเทือกสุบันเนี่ยพูดในช่วงที่ปราศัย
คุณอภิษฎ ที่บอกว่าคุณอภิษฎจะไปจับมือกับคุณทักษิณหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
คุณอภิษฎบอกว่าไม่อยากให้มีการบิดเบือนนะเพราะว่าชี้แจงเจตนารมณ์ไปหมดแล้ว
ไม่ใช่วาธกรรมทางการเมือง และขอให้กลับไปดูคำขวัญของพรรคประชาธิปัตย์
เพราะว่าคุณสุเทพก็เคยอยู่พักประชาธิปัตย์ซึ่งคำขวัญระบุว่า
สัจจังเว อมตะวาจาแปลว่าความเป็นความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย
และตัวคุณอภิษฎเองก็บอกว่าจะรักษาคำพูดนี้ไว้ค่ะ
แต่ว่าคุณอภิษฎบอกว่าก็ไม่กลัวเสียคะแนนเสียงนะ
สำหรับการที่มาประกาศชัดเจนว่าไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันโอชา